ชนเองเขาก็ อยากฟังโชกุนด้วยเหมือนกันนะคะ เดินก่อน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

ที่จารุกุลครับ รับทราบเลยนะ

วรารังสิตธรรม นกุล รองผ บต รนะครับ ท่านผู้ บัญชาการสอบสวน กลาง พี่ น้อง สื่อมวลชน พี่น้องประชาชน ที่ เคารพรักนะครับวันนี้เป็นการ ดำเนิน คดี กับ นะครับซึ่งมีทั้งสื่อผู้เสีย หายบางส่วนนะครับ ที่ยังคงปักหลักเฝ้าติดตามสถานการณ์ดัง กล่าวอย่างใกล้ชิดนะครับและสื่อ และเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับและทหารนะครับที่ยังคงดำเนินการปฏิบัติหน้าที่การ อย่างเต็มที่นะครับ

ท่านนายกรัฐมนตรี และพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
มีนโยบายในการแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น
โดยได้มีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สามสองสี่ ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดให้มีการแก้ไขปัญหาผู้มีอิทธิพลท้องถิ่น ที่มีพฤติการเป็นผู้กระทำความผิด สิบหก มูลฐานความผิด
และคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ สิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนา
เรื่องการป้องกันและปราบปรามการกระทำความผิดบางประการที่เป็นภยันตรายต่อความสงบเรียบร้อย
หรือบ่อนทำลายระบบเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ และสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยท่านพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดา
ท่านผบตรได้มอบหมายให้พลตำรวจเอกศรีวรารังสิตพรหมณกุล เป็นผู้อำนวยการศูนย์ปราบปรามผู้มีอิทธิพลและมือปืนรับจ้างของตร.
มีหน้าที่ควบคุมกำกับดูแลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนสอบสวนปราบปรามผู้กระทำความผิดตามนโยบายของรัฐบาล
และมีผลการดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอดมา
ต่อมาในวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ
ลาประมาณสองทุ่ม ปรากฏเป็นข่าวตามสื่อมวลชนและโซเชียลมีเดีย
ว่ามีกลุ่มประชาชนจำนวนมากนับพันคน มารวมตัวกันที่บริเวณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิขาออก
ซึ่งจากการสอบถามข้อเท็จจริงได้ความว่า ถูกนางสาวพสิทธิ์หรือโชกุน อริชยะ
ราพิษนะครับกับพวก ชักชวนให้เข้าร่วมเป็นสมาชิกจำหน่ายอาหารเสริมบำรุงร่างกาย
แล้วจะได้รับผลตอบแทนเป็นทอดๆ เข้าลักษณะเป็นการขายตรง
นอกจากนี้จะได้สิทธิ์ไปเที่ยวต่างประเทศ คือประเทศญี่ปุ่นนะครับ
โดยกำหนดวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จึงมีประชาชนหลงเชื่อและสมัครเข้าเป็นสมาชิกจำนวนมาก
และพากันเดินทางมาที่สนามบินสุวรรณภูมิตามนัดหมาย แต่ปรากฏว่าไม่สามารถเดินทางไปได้
ทำให้กลุ่มประชาชนดังกล่าวได้รับความเสียหายและเดือดร้อนอย่างมาก
นายวีร ศักดิ์อยู่เย็นนะครับจึงกับพวก จึงได้พากันมาร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนกองบังคับการกองปราบปราม อืม
เพื่อให้ดำเนินคดีเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ คดีนี้ถือว่าเป็นคดีที่สำคัญ
สื่อมวลชนและประชาชนทั่วประเทศให้ความสนใจ มีกลุ่มประชาชนได้รับความเสียหายจำนวนมาก
รัฐบาลโดยพระท่านพลเอกประยุทธ์นะครับท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตร
ได้สั่งการและกำชับให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ออกสืบสวนติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี
และในวันนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา
จากการสืบสวนหาข่าวของเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคง ทราบว่า
นางสาวพสิทธิ์หรือโชกุนกับพวกได้หลบหนีไปในพื้นที่จังหวัดระนอง
จึงได้รายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบและได้รับคำสั่งให้ทำการสืบสวนติดตามจับกุมตัวมาดำเนินคดี
ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจเอกศิวรารังสิตพมนกุลท่านรองผบตรพลตำรวจเอก
และพลตำรวจโทธิติราชหนองหานพิทักษ์ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลาง
พร้อมคณะเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกับนะครับเจ้าหน้าที่ทหารประกอบไปด้วย
พลตรีวิจารณ์จดแตง นะครับหัวหน้าฝ่ายกฎหมายเฉพาะกิจปฏิบัติการข่าว
ได้อาศัย อำนาจตามคำสั่งของคสช.
เชิญตัวบุคคลดังต่อไปนี้นะครับ คุณพระ
คนแรกนะครับ นางสาวพสิทธิ์หรือโชคุณ
นางสาวทัดดาวสมัครกสิกันคนที่สาม
นางประนอมพลานุสน คนที่

นางจันฉายนาคฤทธิ์คนที่หก
นายก้องศักดิ์สรันนายก้องสรันแสงประภา
อันดับที่เจ็ดนางนิชมนแสงประภา
อันดับที่แปด นางภารินทร์ หงส์หิรัญ
หรือดักก็ดักกอและคนสุดท้ายนางสาวสุดารัตน์อเนกนวลมาเพื่อซักถามข้อเท็จจริง
และในวันเดียวกันพนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบปรามนะครับ
ได้ทำการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
จนเป็นที่แน่ชัดและเชื่อได้ว่า นางสาวพิสิทธิ์ พสิทธิ์ หรือโชกุน
อายุ สามสิบ ปี อยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเอ็ดทับแปดสิบหก หมู่ ห้า ตำบลบางรักน้อย
อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี เป็นผู้ร่วมกระทำความผิดจริง
จึงได้ขออนุมัติออกหมายจับต่อศาลอาญา
และศาลได้อนุมัติหมายจับเลขที่ เก้าสามเก้าทับสองห้า
ลงวันที่ สิบสอง เมษายน สองพัน
ในความผิดฐานฉ้อโกงประชาชนไว้แล้ว

จึงได้ส่งตัวนางสาวพระสิทธิ์หรือโชกุน
ให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป

เจ้าหน้าที่ทหาร ได้แยกตัวไปควบคุมเพื่อซักถามข้อเท็จจริง
อีกส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องต่อไปแล้วครับ

ไม่มีร่องรอยนะ ครับขอบคุณครับ ครับไม่มี เราได้ฉ้อโกงตามที่ผู้เสียหายเขามาร้องไหมฮะ ไม่ได้เป็นแบบนั้นครับ ทีนี้ อะ
คนมาร่วมกันขายสินค้าด้วยกัน แล้วก็มีการแบ่งปันคอมมิชชั่นให้
ในเรื่องของยอดขาย แต่ว่าเรามีจัดโปรโมชั่นมาหลายโปรโมชั่น
ซึ่งโปรโมชั่นหนึ่งในโปรโมชั่นที่ทำให้คนเกิดความสนใจก็คือการพาคนไปเที่ยว
ซึ่งเราได้มีการจัดมาก่อนหน้านี้แล้วหลายทริปนะครับ
ตั้งแต่ช่วงที่บริษัท ก่อตั้งมาแรกๆ
คือเราเราเริ่มทำตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนธันวาปีที่แล้ว
โดยเริ่มจากที่ผมทำตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย
เพราะว่าจากพี่ๆที่ไปรู้จักกัน แล้วเขาผิดหวังจากโครงการกู้เงินล้าน

ทีนี้พอช่วงเดือนมกราคม พี่ๆเขาก็บอกว่าเขาไม่มีเขาไม่มีเงิน
แต่เขาเนี่ยพอจะหาคนได้
เราก็เลยไปหาสินค้าที่ดีๆมาเพื่อมาขายนะครับ
จากนั้นเนี่ยไปปลายเดือนมกราคมก็จดบริษัท
พอหลังจากจบบริษัทผมก็พาพี่ๆเขาไปเที่ยวฮ่องกง
เพราะว่าคนที่สนับสนุนทุนให้ผมมาโดยตลอดเนี่ย
เป็นนายทุนที่ผมรู้จักอยู่ที่ฮ่องกงนะครับ
แล้วทีนี้เนี่ยเราได้คุยปรึกษากันกับนายทุนว่าเราจะทำยังไงให้ยอดขายมันไปเร็ว
เพราะว่าสินค้าแต่ละตัวเนี่ยราคาค่อนข้างสูง
ก็เลยคุยกันว่าเราจะต้องมีการที่จะโปรโมท
อย่างเช่นในช่วงแรกเนี่ยเราซื้อตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยให้คนที่สมัครสมาชิกกินฟรี
เพื่อให้เขาลองกินดูก่อนว่ากินแล้วมันดีจริงไหม
พอมันดีจริงปุ๊บเขาก็บอกต่อ อันนี้คือช่วงแรกที่เริ่มมีคนเข้ามา
หลังจากนั้นผมก็เริ่มพาคนไปที่ฮ่องกงอีกครั้งหนึ่ง
มีทั้งฮ่องกงฮ่องกงมาเก๊าแล้วแต่โปรโมชั่น
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นโปรโมชั่นว่าถ้าทำยอดขายเท่านี้หรือซื้อเท่านี้
หรือสมัคร member แบบนี้เราก็จะพาไป
จนกระทั่งที่ดังเป็นพลุแตกคือตอนที่พาไปเที่ยวโอซาก้า
ก็คือไปกันสี่สิบกว่าคน โดยตอนนั้นเนี่ย
เพื่อนๆเขาที่เป็นพวกพ่อทีมแม่ทีมต่างๆ มา
แล้วผมก็บอกว่าถ้าคุณสมัครแค่ห้าร้อยบาท
เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวฟรี คือผมแค่อยากจะให้พวกทีมแม่ทีมเหล่านี้ไปทำโปรไฟล์ คือเหมือนกับว่าเข้ามาตรงนี้เนี่ยเออแล้วก็โชว์สินค้าเราถ่ายรูปถ่ายคลิปเพื่อที่จะเอามา
โมททางสื่อโซเชียลเพราะผมมองว่ามันได้ผลมากกว่าการที่จะไปจ้างดารานักแสดงหรืออะไรมาทำโฆษณา

แล้วมันก็ไปได้สวย
สิบ กว่าคนนั้นที่ไปในรอบแรก
ก็คือเขาทำภาพออกมาดีมากแล้วก็กลับมาโฆษณา
นะครับจนกระทั่งขยายมีทริปเพิ่ม
ล่าสุดก็คือทริปสองร้อยกว่าคนที่ไปโอซาก้าเมื่อวันที่ห้าถึงวันที่สิบ ผมก็ตอนแรกเนี่ย
ผมจะต้องได้ไปด้วยในวันที่ในวันที่ห้า
ผมก็เลยส่ง พี่พารินทร์ไปดูแลเพียงคนเดียว
และผมอยู่ดูแลทางนี้จนส่งผู้โดยสารคนสุดท้ายขึ้นเครื่องเรียบร้อยนะครับ
แต่พอมารอบนี้เนี่ย คืออย่างหนึ่งเลยเนี่ยผมต้องออกตัวก่อนว่า
ผมไม่เคยมีการโปรโมทในเรื่องของการขายทริปทัวร์
หรือว่าโปรโมทในเรื่องของว่าเข้ามาซื้อทัวร์ถูกๆ ฟรีๆ
ผมก็มองว่าเราก็สามารถจัดได้ เพราะว่าเราสามารถที่จะ deal land กับทางญี่ปุ่นได้
แต่คุณต้องบอกเขานะว่าเราไม่ได้ไปขายทัวร์เราพามาคือ
ทัวร์นะครับ ผมก็มองว่าไม่โอเค ผมไม่ผมไม่สนับสนุนตรงนี้ เขาก็บอกว่าเขาหาคนได้ถึง สามร้อย คนมาแล้วนะครับ ก็คือคุณเฮเลนอะไรเนี่ยแหละที่เป็นประเด็นกันอยู่นะครับ คือคุณเฮเลนเนี่ยเข้ามาโดยการชักจูงของพ่อทีมผมคนหนึ่งนะครับ ชื่อคุณก๊อฟพลกิจเป็นคนชักนำเข้ามา ทีนี้เนี่ย พอเขาเข้ามาปุ๊บเนี่ยเขาก็มาจะมาขายทริปทัวร์อย่างเดียว ผมก็บอกไม่ใช่เราขายอาหารเสริมเขาก็
แต่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้สามร้อยกว่าคนหรืออะไรเนี่ยที่ผมยกเลิกไป
แล้วเขาก็จะไปทำไอ้ภาพโปสเตอร์ขายทัวร์ขายทัวร์
ทุกครั้งเวลาผมออกสื่อผมจะพูดตลอดว่าเราไม่มีการขายทัวร์
เราพาคนไปเที่ยว บริษัทพาคุณไปเที่ยว

และทุกครั้งที่ผมพาไปเที่ยวทุกครั้งนะครับ

หรือมีรายละเอียด flight รายละเอียด land ที่นู่น
Hotel อะไรผมไม่เคยโชว์ไม่เคยปรากฏ
เพราะข้อหนึ่งผมเคยมีเหตุการณ์แบบนี้ล่าสุดนะครับ
สายการบินมาเก๊าแอร์ไลน์ที่ผมเนี่ยจองด้วยบัตรเครดิตของผมด้วยตัวเอง
ผม confirm เรียบร้อย ปรากฏว่าอยู่ดีก็เกิดการ cancel ตีขึ้นมาที่อีเมลผม
แบบนี้จึงทำให้ผมเนี่ยรู้สึกไม่ค่อยโอเคในการที่จะเปิดเผยข้อมูล

เพราะว่ามันมีคนบางพวกที่เข้าไปแอบอ้างเป็นผม

แล้วทำให้มันมีปัญหาในการที่คนไปปุ๊บโรงแรมหายแบบเนี้ยเพราะทริปที่ไปเมื่อตอนที่
ฏว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วมี voucher พอผมไปลงสนามบินคันไซ voucher cancel
ทั้งที่ผมมาบุ๊กเงินไปแล้วเรียบร้อย มันก็เลยทำให้เกิดปัญหา

พอไปถึงปุ๊บผมให้ลูกทีมรอที่สนามบินคันไซเนี่ย

และให้เขาจัดการรวมคนให้ได้สี่สิบคนในเวลาสองชั่วโมง
พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ มีการมีการได้จองตั๋วเครื่องบินมีการเหมาลำอย่างที่คุณกล่าวอ้างไหมฮะที่มีผู้เสียหายไปรวมกันหลายๆพันคนเมื่อวานเนี่ย ใช่ โอเคครับข้อหนึ่งเนี่ย

เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เรื่องของ
ให้ผมในเรื่องของว่า confirm ว่าที่นั่งเนี่ยกลุ่มเนี้ยมีกี่ที่นั่งกันแน่ แล้วเขาก็จะจัดเหมือนกับจัด
ในช่วงของวันที่ห้าเนี่ยไปคนละไฟล์กันนะครับ คือไม่ได้ไปรวมไปลำเดียวกันนะ
ไปคนละ flight แล้วไปลงคนละเมืองกันด้วย แต่ก็ไปรวมตัวกันที่โอซาก้า
แสดงว่าไม่ได้เหมาลำเครื่องบิน ใช่ครับ เพราะว่าฟัง
เพราะว่าเราเหมาลำจากที่นี่ไปลงที่นู่นไม่ได้
คือตอนแรกเนี่ยผมไม่เคยรู้ว่าเราเหมาลำจากที่นี่ไปที่นู่นไม่ได้
ตอนหลังเนี่ยมีการติดต่อไปก็คือว่าถ้าเกิดการเหมาลำจากไทยไปที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ผมก็ไม่แน่ใจแต่เขาบอกว่าไม่สามารถที่จะทำได้
นอกจากว่าทำเรื่องไปล่วงหน้าแบบประมาณ สามถึงห้า เดือนขึ้น
ขัดแย้งกับที่คุณส่งคลิปเสียงไปถึงกลุ่มผู้เสียหายไหมครับว่าคุณมีการจองแบบ charter flight ที่จะบิน ไปญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่ครับคือผมมีการ charter flight จริงครับ แต่ว่าทีนี้ charter
ไฟเนี่ยตัวเนี้ยมันมันจะไม่สามารถทำได้นะครับ มันไม่สามารถทำได้ผม

คือจริงๆแล้วเนี่ยเงินเนี่ยเราไม่ได้ขายในเรื่องทริปทัวร์อยู่แล้วเงิน

ถ้าเกิดจะเรียกคืนเพราะทุกครั้งเนี่ยเวลาใครขอเรียกคืนเนี่ย
ผมโอเคแจ้งมาเลยแล้วเราจะนัดคืน

ใน เฟซบุ๊ก ของบริษัทคุณมีการพูดถึงตารางทัวร์อะไรอย่างเงี้ย ทำไมถึงบอกว่าไม่ได้เป็นการขายทัวร์
ไม่ขายทัวร์ครับ แต่ว่าหลายคนอยากทราบกำหนดการว่าไปที่ไหนยังไงบ้าง

แต่ผมก็บอกว่าโปรแกรมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้
ตามเหตุสมควรครับ อีกหนึ่งคลิปเสียงที่มีการเผยแพร่ในกลุ่มไลน์ผู้เสียหายเองเนี่ยคุณพูดถึงว่าจะนำตัวกลุ่มสมาชิกไปเข้าเฝ้านี่เข้าเฝ้าในเรื่องของอะไร ก็

ครับ ที่คุณบอกว่าจะนำสมาชิกไปเข้าเฝ้าที่สำนักพระราชวังจะมีผู้ใหญ่มาเปิดงานอะไรบริษัทของคุณนะฮะ อ๋อไม่ใช่ครับ
คือผมไม่ได้พูดถึงเรื่องเข้าเฝ้า แต่พอดีว่าตอนแรกเนี่ยเราจะจัดจะจะ
จัดงานเปิดตัวบริษัท แล้วทีนี้คือมีการเชิญแขกผู้ใหญ่มา ซึ่ง organize เราเชิญให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ

ไฟแนนซ์ไม่ได้ส่งเอกสารให้เหรอคะว่าเป็นใครที่เชิญมา คือจริงๆ
แล้วส่งเอกสารมาแล้วครับแต่ว่าผมยังไม่ได้เช็คตรงนั้น
เพราะว่ามัวแต่ยุ่งกับเรื่องการจัดทริปทัวร์
เพราะว่า organize เพิ่งเจอกับผมเมื่อ ก่อนที่วันจะเดินทางครับ

วันที่สิบ แสดงว่าตอนนี้ก็มี เขาบอกเขาเอาผลิตภัณฑ์

ค้าไปหมดแล้วครับ
ที่อยู่กับผมเนี่ยเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่ซึ่งเป็น

ผมจะเป็นคน support ค่าใช้จ่าย
ในเรื่องของทัวร์มาโดยตลอดครับ
เพราะอย่าง ห้าร้อย บาทไปโอซาก้ามันมีที่ไหน

คือคนเหล่านั้นที่เคยไปแล้วเนี่ยสามารถมายืนยันได้ครับ

และในตอนนั้นน่ะยังไม่ได้มีสมาชิกมากด้วย

สมาชิกที่ไปตอนนั้นนะเขาจ่ายแค่ห้าร้อยจริงๆแล้วเขาได้ไป
คืออย่างนี้ครับจริงแล้วเนี่ยเรื่องการเปลี่ยนชื่อผมว่าหลายคนก็เปลี่ยนชื่อ
แต่ทีนี้เนี่ยในช่วงแรกๆเนี่ยคือแม่ผมเนี่ยเขาก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องศาสตร์พวกนี้
เขาเป็นคนเปลี่ยนเองในช่วงแรกๆนะครับ

แต่ตอนหลังมาเรามาศึกษาศาสตร์ของเราเองเราก็เลยเปลี่ยน
คือถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนหนีคดีหรืออะไรไม่เกี่ยวหรอกครับ
เพราะว่าเลขประชาชนเลขเดียวเนี่ยมันจะลีดได้หมด
แต่ผมเปลี่ยนคือตามศาสตร์ของผมจริงๆ
อย่างชื่อนามสกุลผมชื่อนี้รวมเลขศาสตร์แล้วได้
เดินทางไประนองก็คือเรื่องมันมาอยู่ที่ว่าตอนแรกเนี่ยผมเตรียมตัวจะไปสนามบินแล้ว
แล้วผมก็เลยได้มีการไลน์ไปหาในในสมาชิกบางคนว่าเดี๋ยวผมจะคือผมจะไลน์ไปหาเป็นแม่ทีม

ผมก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะไปประมาณเที่ยงคืน
คือจะเริ่มให้นัดนัดกรุ๊ปแรกประมาณตีสอง
ทีนี้เนี่ยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีการจัดการที่ล่าช้า
เพราะเรื่องของรายชื่อไม่โอเคไม่เรียบร้อยนะครับ
แล้วบวกกับว่าผมก็ได้แจ้งเลื่อนไปแล้ว

เร็วกว่ากำหนดเวลาที่นัดหมายไว้
ทีนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าเกิดการโกลหนอะไรยังไง

แต่ว่าพวกกลุ่มของผมเนี่ยเขามาขอให้ผมมาอย่าเพิ่งเข้าไป
เพราะเขากลัวผมจะถูกล็อกตัวหรืออะไรแบบนี้
แล้วมันอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการที่

ก็จะไปกระเทือนเรื่องคอมมิชชั่นของหลายๆคนด้วย
ที่ผมกำลังพยายามทำเอกสารให้อยู่
อยู่ในในผมไม่อยากอยู่ในเขตจังหวัดนนท์
แล้วผมก็รวมกันกับเพื่อนๆคือว่าเราเนี่ย
เตรียมตัวที่จะต้องชดใช้ค่าเสียหายบางส่วน

ได้ ทรัพย์สินของคุณไม่ได้อยู่กรุงเทพเหรอครับทำไมถึงไประนอง

แต่ของมันอยู่ที่บ้านอะไรก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวไปเจอกันตรงนู้น
เพราะว่าเราจะต้องรวมกันก่อนแล้วมาปรึกษาหรือกันว่าจะเอายังไง
คือไม่ใช่เรานั่งนั่งอยู่อยู่ดี แล้วคนก็รวบตัวเรากันไปหมดเลย

ไม่หนีครับ ไม่หนีครับ เพราะผม
เป็นคนที่โทรไปหาตำรวจให้มารับตัวผมเอง

คือผมไม่ได้มีเจตนาเรื่องจะหนีหรืออะไรทั้งนั้น
การที่ไปตรงนั้นคือเราเตรียมรวบรวมเงินเท่าที่เรามีเท่าที่เราทำได้
แล้วก็มีการติดต่อนัดหมายทนายมาคุย
แล้วผมก็มีการส่ง ให้คนของผมส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มแล้วว่า
เดี๋ยวภายในพรุ่งนี้ผมจะส่งทนายเข้ามา
ณขณะนี้เงินอยู่ในมือของคนพอ ดูก่อนว่าทั้งหมดมีเท่า

คือจริงๆแล้วเนี่ยผมแค่เอาสินค้าเข้ามาขายนะครับ
คือผมไม่ได้เป็นเป็นเจ้าของ Product อะไรเอง
คือเวลเนี่ยมีหน้าที่เอาสินค้าในแต่ละที่

แล้วเราก็เอาสินค้าเนี่ยทั้งหมดมาเข้าในเวลแล้วก็ขาย
ขายเอฟเฟกต์ปุ๊บเนี่ยเราจะมีการตั้งไว้เลยว่า
ถ้าขายเนี่ยจะได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
แล้วเอาตรงนี้มาคำนวณเป็นค่าคอมมิชชั่นให้กับสมาชิก
โดยที่ก็มีสมาชิกได้ค่าคอมมิชชั่นไปเรื่อยๆ
ถามว่าเพราะอะไร เพราะว่าสมัครมาไม่พร้อมกัน
เพราะว่าเราไม่ได้มีแบบว่าปกติแล้ว
ผมไม่รู้นะว่าอันนี้ยังไง แต่ถ้าเกิดปกติแล้ว เอ็ม แอล เอ็ม
เวลาไปชวนคุณมาปุ๊บมันก็จะต้องได้ค่าหัวที่ไป

เดียว นอกเหนือจากคุณแล้วเนี่ยคุณหัวหน้ากระบวนการ ผมไม่มีใครที่เป็นหัวหน้า
บวนการทั้งนั้นทุกคนที่เข้ามาคือเขาแค่มาเพื่อจะ

ผมไม่ขาย แล้วเจ้าของเงินทุนนะคะที่คุณบอกในตอนแรก ครับ

คือผมอะมาติดต่อว่าเขาเป็นสปอนเซอร์
เพื่อผมทำธุรกิจให้ธุรกิจผมโตเร็วๆ

เพราะว่าผมเนี่ยมีความสนิทคุ้นเคยกับเขาเป็นอย่างดี
ก่อนหน้าที่ผมจะมาตรงนี้เนี่ยผมเป็นซินแสอยู่ที่ฮ่องกง
แล้วก็มีการที่จะดูดวงแล้วก็ตรวจฮวงจุ้ย
แล้วก็เป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจให้กับชาวฮ่องกงอยู่ แล้ว
แล้วรวมทั้งเวลต์เนี่ยยังมีการจดไว้ที่ฮ่องกงด้วย
ผู้เสียหายมีอะไรจะถามไหม พี่ตัดเลยไม่เคยได้ ของ มี ท่านมีอะไรจะถามไหมฝั่งผู้เสียหาย ทำไม มี เวลา เขาแล้ว แล้ว ที่บอกว่าเงินจะได้วันที่เก้าถ้าไม่ได้แล้วเหยียบหน้าคุณอะ

แล้วแล้วเหยียบได้ไหมตอนนี้เหยียบได้ไหม
ตอนนี้เหยียบได้ไหม เพราะคุณพูดว่าอย่างนั้นจริงอะ คุณเป็นคนพูดเอง
เทียบได้ไหม ทีนี้คุณฟังให้ดีๆนะครับ ไม่ต้องฟังให้ดีอะ
คุณพูดอย่างเงี้ย เออก็คุณพูดเนี่ยเราก็ฟังมาดีแล้ว เคยคิดไปฟังไหม เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ผมไม่ถามแล้วไม่ได้ทะเลาะ เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะที่บอกว่าจะคืนเงินภายในสามวันนะคะก็คือตั้งแต่เมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้อะค่ะก็คือจะเคลียร์ได้ตามที่พูดไหม
คือจริงๆผมก็จะเคลียร์ได้อยู่นะครับแต่ว่าผมก็ต้องให้

หนูคงทำอะไรไม่ได้ แล้วตอนนี้ค่ะคือ

ค่ะที่เป็น หมวด
ค่ะไปให้แต่ว่าตอนนี้ทางหัวหน้าคนนี้ค่ะ

เสพเด็จอะค่ะ ตอนนี้ที่เรา
ได้รับเรื่องมาแล้วก็เรามีหลักฐานการโอนชัดเจน ค่ะ ณตอนนี้ก็คือสามารถขอดูได้ว่าพวกเราทุกคนที่นั่งตรงนี้ค่ะมีหลักฐานมาถ้าสามารถเคลียร์ให้ได้ไหมคะตามที่กำหนดไว้สามวัน ทีม พนัสอะไร
คือสามวันเนี่ยเรื่องต้องมาที่ผมแล้วผมตรวจเอกสารเรีย

แล้วทางคนที่เป็นลูกทีมคุณนะคะเขาจะสามารถเข้าถึงคุณได้ไหมคะถ้าตอนนี้คุณอยู่ในการควบคุมของตำรวจ คือทีนี้เนี่ยผมก็ต้องคุยตอนนี้

ปุ๊บผมจัดส่งไปทันที เรื่อยๆเมื่อไหร่ล่ะคะ เราสมัครตั้งแต่ สิบหก กุมภาจนป่านนี้เรายังไม่ได้สินค้าสักตัวหนึ่ง อยู่ทีมคุณแม็ก คุณสุชิน แล้วคุณอยู่ทีมใครครับ แต่ผมได้มีการจ่ายสินค้าให้คุณสุชินไปแล้ว ไปไม่ได้ เลื่อนเป็น สิบห้า ก็ไม่ได้ เลื่อนเป็น ยี่สิบหก มีนาก็ไม่ได้ ครั้งล่าสุด

คุณก็แล้วแถมคุณยังออกคลิปมาด่าคนอื่น ว่าสมองหมาปัญญาควาย ผมพูดเมื่อไหร่สมองหมาปัญญาควาย จะฟังคลิปไหม จัดไป เดี๋ยวเปิดให้ฟัง รอแป๊บหนึ่ง เปิดเลยจัดไปเลย ฟังหน่อยจะได้จำได้ จะได้รู้ว่าใคร
อย่าเพิ่งซูมนะครับ อย่า อย่าอย่าอย่าอย่าถ่ายนะครับ ขอโทษทีนะครับแล้วนะคะ
เพราะว่าเป็นข้าราชการเหมือนกันก็ไม่อยากออกสื่อเท่าไหร่ แต่ที่ออกนี่เพราะสุดๆแล้วครับ จ่อไม้เลยครับ ต่อเลยครับ เพิ่มเพิ่มเสียงหน่อยนะครับ
เอาไว้ตัง เอาทาง เอาทางข้างหลังเข้า ก้นก้น นั่งรอรอรออะไรอย่างเงี้ยคือผมก็เข้าใจทุกคนคอยอยู่ นะครับแต่ทุกคนน่ะต้องเข้าใจ
ด้วยว่าคุณถอนเข้าถอนออกตลอดเวลานะครับ ทำให้การคำนวณคอมมิชชั่นเนี่ยอาจจะมีความล่าช้าบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าเดี๋ยวมัน
จะมีทยอยเข้าไปนะครับแต่เป็นไปได้เนี่ยผมอยากให้คุณเนี่ยเปลี่ยนทัศ
นคติในการที่เวลาคุณจะไปนั่งเฝ้ามันเนี่ย
นะครับ เอ่อกับคุณเนี่ยนอนให้เต็มอิ่มให้มันสบายๆนะครับเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเงินก็จะเข้ามาเอง
มีหลายคนนะครับที่เขาไม่เคยถาม
ผมถามเรื่องค่าวงจากเลยนะ

เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับจนกระทั่งผมไปบอกเขาว่าถ้าผม
เข้าแล้วพอดีผมเห็นมีรายงานเข้ามาที่ผมว่าถ้าผมเข้าไปที่เขาอะไรเงี้ยเขาไม่รู้

เพิ่งไปเช็คบัญชีนะครับ ค่าคอมเข้ามาหลายวันแล้วอะไรเงี้ย ก็มีหลายคนนะครับที่เป็นอย่างนั้น ซึ่ง คือ เนี่ยมันก็จะเข้ามาเข้ามาเอง ทีนี้เนี่ย

เข้าและรอบนี้นับไปอีกแปดวันเองเลยนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันควรจะเซ็ตขึ้นระบบมันเสร็จแล้ว แล้วควรจะเข้าปั้นในวันที่เก้าแต่พอดีผมลืม
ไปว่าวันที่เก้าของเขาไม่ใช่ของเรานะครับเพราะฉะนั้น
ก็มาเหลือมาถึงนี้นะฮะแต่ว่าเวลาเนี่ยส่วนใหญ่
เราก็จะนับเป็นเวลากลางคืนนะครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าทุกรอบธรรมชาติเนี่ยของตัวผม
ยาวหนูเลยถ่ายคลิป เข้าหนึ่งนะเข้า
แล้วเงี้ยผมไม่เคยมานั่งเช็คเลย แล้วไม่เคยนอนรอว่าเฮ้ยคอมกูเมื่อไหร่จะเข้าคือไม่ใช่นะ
ก็คือแต่ว่าบางคนก็จะบอกว่า
เออก็อาจารย์ไม่ได้เดือดร้อนแล้วเขาเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ย้อนกลับไปคำหนึ่งว่า ผมเคยพูดตลอด
เวลาเฮ้ยลงทุนเนี่ยไม่เดือดร้อน
รุ่นแรกๆที่มันลงมาเนี่ยแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ขนาดแปดร้อย

บอกแล้วว่าถ้าเกิดของทางนั้นช้าเนี่ยจะเอาเงินของ
สามารถที่จะรันได้ตามปกติ แต่สายไหนที่เขาไม่ได้มีปัญหาตัวนี้ เงินก็เข้าไป

มีจริงที่ว่าเขาไม่รู้เลยว่าคอมมิชชั่นเขาเข้า
เขาก็มาแจ้งทีหลังว่าคอมมิชชั่นเขาเข้าแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามัน
เป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆ การคำนวณคอมมิชชั่นมันก็จะทำให้กิเลมีปัญหา ผมจึงพยายามที่จะแก้โดยการที่แยกพอร์ตออกไป
แล้วต้องเคลียร์กับคนที่รู้เรื่องไม่ได้เข้ามาในเรื่องทริปทัวร์ เพราะว่าการ

ขอสุดท้ายฮะณวันนี้มีหลักฐานการจองตั๋วเครื่องบินหรือมีการจอง โรงแรมที่ญี่ปุ่นไหมฮะ คือรายละเอียดแรกเนี่ยเดี๋ยวบุ๋ม

มันไม่ได้จองมันจะมีได้ยังไงล่ะ เคสของวันที่ห้าเนี่ยทุกคนก็บอกไม่ได้จอง สุดท้ายไปเขาก็มี มันไม่เกี่ยวกับวันที่ห้าเกี่ยวกับวันที่สิบสองเนี่ยจะไปเนี่ย เออเอาวันที่สิบสองที่ ไปซื้อหน้างาน มีครับมีครับเรามีการประสานงานกับแลนด์ทางนู้นครับ แล้วแล้วจะ

เดี๋ยวเราจะประสานงานให้กับ ทนายช่วยจัดการ
นี้ครับ คาดคาดว่าจะส่งมอบให้กับเจ้าหน้าที่ได้วันไหนครับ คือถ้าเกิดเรื่องของสายการบินที่ผม

คือคุณต้องแจ้งรายละเอียดเข้ามานะครับ
พอแล้วนะผู้เสียหายก็ พอแล้ว นะฮะ ครับครับ ก็ก็ก็เดี๋ยวตำรวจคงจะสอบสวน กัน ต่อไป นะฮะ ครับพวกเราผู้เสียหายครับ มันก็เป็น ธรรมดาครับอย่างนี้ ต้องเข้าใจกันด้วย ขออนุญาตนิดนึง แล้วคุณจะคืนเงินให้ผู้เสียหายได้ครับ
การเงินคืน เพราะ สองพันสี่แล้วก็รา คุณลงมาเท่าไหร่ครับ
คือคุณต้องแจ้งรายละเอียด

เสร็จปุ๊บเนี่ย เมื่อ สองพันสี่ พี วี นะ
ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วปุ๊บผมจะแจ้งเลยว่า คืนเมื่อไหร่ เพราะว่า สองพันสี่ร้อย พี วี เนี่ย จากที่เราลงบอกว่า สิบห้า วันได้ สิบห้า วันของเราคือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ก็ไม่ได้ เลื่อนเป็นที่เก้าก็ไม่ได้ แล้วแถมยังมาเช้าตื่นมาเรามาเปิดฟังคลิป เอ้า มาด่า คน มาด่าอย่างนี้อีก
ผมไม่ได้ด่าคุณ ถ้าคุณ ฟังดีๆ ผมด่า คนที่ถอดเข้าถอดออกในเรื่องของทริป ใช่ ไม่ได้ด่า ไม่ได้ด่าเราจริง
ใช่ครับตอนนี้คุณพูดได้เพราะคุณไม่ได้เอ่ยชื่อ
เพราะสมาชิกมันมันก็คือต้องฟังในเปิด ก็ใช่
ครับแต่ถ้าคนที่ฟังดีๆจะรู้ว่าผมพูดถึงเรื่องการถอดทริปทัวร์ถอดไปถอดมา
อืมคุณก็เลยจำเป็นต้องไปด่าเขาแรงถึงขนาด

เขาขนาดนั้นเลยใช่ไหม ถูกเพราะว่า
เราอธิบายไปแล้วว่าแบบ
นี้คือผมไม่ได้ด่าสมาชิก ก็คือยังไง

สมัครกันเนี่ย ผมเนี่ยต้นทีมนะครับคุณ

ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้ว ทั้งสื่อทั้งผู้เสียหายนะฮะ ก็
ทางตำรวจนะฮะก็ยืนยันว่าการดำเนินการตามกฎหมาย

สำหรับผู้เสียหายนะฮะนะฮะแต่เรื่องค่าเรียกร้องทางแพ่งเนี่ยไม่อยู่ในอำนาจ นะฮะผมพูดให้
ชัดเจนก่อน เดี๋ยวจะมาคิดว่าตำรวจสามารถ
เรียกร้องค่าเสียหายทางแพ่งให้ได้นะ
เราทำได้แต่ทางอาญานะฮะซึ่งตอนนี้เราก็ดำเนินการไป เนี่ย ท่าน ท่านท่านผู้จัดการ ครับ
อยู่นะ ผู้บัญชาการครับในส่วนของมาตราหนึ่ง เอา คือผมติดต่อไป

รายการ

ท่านผู้ท่านผู้บัญ
เราได้ตรวจสอบแล้ว พฤติการเป็น
ก็อยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูล
ก็ไปทำให้เป็นอะไร

ถ่ายไหม

พูดติดต่อพ่อทีมแม่ทีม พ่อไหนอะแม่ไหน พ่อทีมแม่ทีมไม่โผล่หัว

ขอบคุณนะขอบคุณนะ เฮ้ยฮาว่ะ พอแล้วจบแล้ว